โตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิปในรอบชิงชนะเลิศเกมแรก
ทศตวรรณศรีปานก็ให้ลูกทีมทั้งหมดยี่สิบคนนะครับ

หลังจากนั้นก็แบ่งกลุ่มในการเล่นลิงชิงบอล

เกมแรกวันพรุ่งนี้ติดตามนะครับ
เมืองทองจะกลับมาเล่นในบ้านที่สามสุพัชลาศัย
วันที่หกมกราคมนี้ก็ผลการแข่งขันในเกมแรก
ส่งผลถึงการเล่นในเกมที่สองแน่นอนนะครับ
เวลาหนึ่งทุ่มนะครับหกมกราคมปีหน้า
ไทยรัฐทีวีถ่ายเท่าสดนะครับยิงสดจากสนามสุพัชลาศัยนะครับ
ส่วนวันนี้ครับทีมบุรีรามยูเนเต็ดนะครับแชมป์ไทยลีกห้าสมัย
ทีมแรกนะครับได้ทำการเปิดช็อปแห่งใหม่ครับ
หน้าสนามช้างอารีน่านะครับรวมถึงมีการจำหน่ายเสื้อแข่งฤดูกาล สองพันสิบ
ทั้งทีมชุดย่าวสีกรมแล้วก็ชุดเยือนสีเหลืองนะครับเป็นครั้งแรก
โดยมีคนต่อแถวจำนวนมากเลย
นะครับนอกจากนี้คุณเดวินชิดชอบครับประธานสโมสรก็ได้เปิดโอกาสให้แฟนบอล
ร่วมในการถ่ายภาพคู่แบบเป็นกันเองด้วย
เช่นเดียวกับนักเตะหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่
ก็มาให้แฟนร่วมถ่ายรูปแล้วก็แจกลายเซ็นเช่นกัน
ซึ่งสร้างความประทับใจแล้วก็รอยยิ้มนะครับให้กับแฟนทีมประสาทสายฟ้าเป็นอย่างมากเลยครับ
และพรุ่งนี้อีกหนึ่งโปรแกรมสำคัญเตะพร้อมกันหมดทุกคู่
สุดท้ายของซีซั่นก็จะเตะเพื่อหาแชมป์
ขออภัยครับแชมป์ทราบแล้วเป็นทางชนบุรีเจอกับทางการท่าเรือ
ก็จะเป็นการชี้วัดสองทีมที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ

ธันวาคม เกมคู่สำคัญนะครับอย่างที่เราเห็นหน้าจอนะครับ
คู่ใหญ่แล้วเราลุ้นกันได้นะครับอีกหกคู่ทางแอปพลิเคชัน
ห้องเย็นท่าข้ามนครราชศรีมาเจอกับทางพัทยาไทเทค
ราชนาวีพบกับนนทบุรีคู่นี้มีผลในการตกชั้นนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งคู่บางกอกซิตี้พบกับกรมทางหลวง
แล้วก็มีสุรธานีพบกับเกษมบัณฑิตรวมถึงศรีสะเกษจะพบกับสมุทรสาครครับ